เราจะปิดท้ายช่วงนี้กันด้วยบทเพลงที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
แต่งในชื่อเพลงที่ว่าความหวังความศรัทธาให้กับคนไทยทั้งประเทศนะครับ
โดยระบุว่าใช้เวลาในการประพันธ์เพียงไม่นานเนื่องจากว่าแต่งขึ้นจากความรู้สึกที่มีในตอนนี้
โดยมีพันตรีสุรชัยถวิลไพรช่วยแต่งทำนองและเรียบเรียงเสียงประสาน
และก็มีจ่าสิบเอกพงศธรพอจิตเป็นผู้ขับร้อง
และหลังจากนั้นเรามาติดตามแนวทางการแก้ปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้กันต่อครับ
ความศรัทธา ความหวัง สร้างพลัง ที่แสนยิ่งใหญ่
ร่วมมือ ร่วมใจ ก้าวเดินไป สู่ปลายทาง
อย่าท้อแท้ หวั่นไหว แม้มี ทุกภัยขวากน้
รวมพลังกันก้าวข้ามเพื่อความเป็นไทย
สองมือและหนึ่งหัวใจ
ของคนไทยทั้งชาติ
ร่วมกันประกาศชาติไทยยิ่งใหญ่นิรันดร์
อเพียงจริงใจ ขอเพียงสามัคคี
ตั้งมั่นในความดีตลอดไป
ขอเพียงเชื่อมั่น ขอเพียงมีพลัง
ใจ สิ่งที่หวังไว้ จะกลายเป็นจริง